ภาวิศวกรลงพื้นที่ไปแล้วนะคะไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจากทางโทรศัพท์เชิญค่ะ
เชิญครับ คุณเขมิกาครับเชิญครับ
เดี๋ยวติดต่ออีกทีนะฮะเพราะว่าสภาวิศวกรเนี่ย
เขาก็ไปแถลงกันอยู่นะฮะแล้วก็เขาจะบอกถึงทั้งสาเหตุในเบื้องต้นนะครับ
มีการคาดการณ์ไว้เพราะว่าสาเหตุถ้าจะสรุปได้เนี่ย
มันต้องตรวจสอบแบบทุกขั้นตอนจริงนะครับ
รวมถึงจะถอดบทเรียนมาตรฐานความปลอดภัยของระบบการเดินท่อลำเลียงก๊าซ
ว่าจะต้องมีมาตรฐานอย่างไรและเฝ้าระวังกันต่อไปอย่างไรนะฮะ
ต่อสายถึงคุณเขมิกาครับเชิญครับคุณเขมิกาฮะ
วันนี้สภาวิศวกรเขาว่าไงบ้างฮะ ค่ะวันนี้นะคะ
ทางสภาวิศวกรก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะไปดูตรงท่อที่ได้มีการเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ที่เป็นนายกสภาวิศวกรนะคะก็ได้มีการบอกกับสื่อมวลชน
หลังจากที่ได้มีการไปตรวจสอบมาดูแล้วเนี่ยเขาก็พูดโดยสรุปนะคะ
ว่าจากการเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นนะคะตรงจุดท่อก๊าซธรรมชาติระเบิด
พบว่าเป็นการระเบิด ที่จะต้องมีวัตถุมากระทำกับท่อส่งก๊าซค่ะ จึงจะทำให้ก๊าซนั้นรั่วออกมาแล้วก็พวยพุ่งออกมาจนเกิดประกายไฟ
ซึ่งเขาก็ได้เป็นการคาดการณ์นะคะว่าอาจจะเกิดจากสายไฟแรงสูงที่อยู่ตามแนวท่อก๊าซ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่เป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่าทางถ้าพูดถึงมาตรฐานท่อของทางปตทเองเนี่ยในการเป็นการวางท่อส่งก๊าซนั้นก็ถือว่าได้มาตรฐานอยู่
อีกทั้งทุกแปดกิโลเมตรเนี่ยก็จะมีวาวในการตัด ตัวของก๊าซธรรมชาตินะคะ
ถ้าสมมติว่าแรงดันของก๊าซในท่อเนี่ยมันตกนะคะ ซึ่งจากที่เห็นคลิปเมื่อวานเนี่ยที่บอกว่า
มีเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมานะคะแล้วก็ท่อเนี่ยได้มีการวาวของท่อได้มีการตัดแก๊สออกเนี่ย
ซึ่งอันนั้นเป็นระบบ safety ของเขาอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย ไอตัวก๊าซที่อยู่ในท่อค่ะ
จะต้องมีการเผาผ่านออกไปให้หมดก่อนนั่นเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย
ยังไงก็ตามต้องให้ทางปรทตรวจสอบดูอีกทีก่อนว่า
จริงจริงแล้วสาเหตุมาจากอะไรเพราะว่าทางที่เขาได้ไปดูมาแล้วค่ะ
น่าจะเกิดจากปัจจัยภายนอกที่ไปกระทำกับพ่อมากกว่านั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเมื่อเช้าเองก็ มีทางรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานลงไปด้วยนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ติดตามรายละเอียดเดี๋ยวขอไปดูข้อมูลตรงนี้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็ช่วงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ก็ได้มี ประชาชนนะคะที่อยู่ในโรงเรียน วัดเปรงนะคะ
ที่ได้มีการเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตรงนี้เนี่ย
ก็ได้มาตั้งแถวนะคะแล้วก็รอรับถุงยังชีพพระราชทานนะคะ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยจำนวน ยี่สิบสาม ชุด
มามอบสมทบให้เพิ่มเติมด้วยนะคะเราก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเขาว่าเป็นคนงานที่อยู่ในแคมป์นะคะที่อยู่ใกล้ใกล้กับตัวท่อส่งก๊าซเนี่ยค่ะ
คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่ใกล้ท่อประมาณสามสิบเมตรเองนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานค่ะเขาเป็นเป็นช่วงพักเที่ยงของเขาค่ะ
แล้วก็คือหูของเขาเนี่ยคือได้รับไอร้อนจากที่เกิดเหตุนะคะทำให้หูของเขาเนี่ยบาดเจ็บทั้งสองข้างเลย
เขาก็ต้องเอาผ้าก๊อตเนี่ยค่ะปิดหูไว้นะคะแล้วเขาบอกว่าณช่วงวินาทีนั้นเนี่ยคือแบบ
เขาวิ่งหนีตายกันมากเลยค่ะทั้งคนในแคมป์เอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วก็มีเพื่อนของเขาเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะคะขณะที่ลูกของเขาเองเนี่ยยังโชคดีค่ะ
ที่มาอยู่ในโรงเรียนวัดเต็งนะคะก็เลยแบบตอนนี้ถือว่าปลอดภัยทั้งคู่ค่ะ
แต่ว่าในสภาพจิตใจของเขานั้นก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าโชคดีที่เขารอดมาได้นะคะ อืมครับ
คุณเขมิกาครับได้มีการติดตามความคืบหน้าของอาการผู้บาดเจ็บคนอื่นๆเพิ่มเติมบ้างไงไหมฮะ
ถ้าเป็นผู้บาดเจ็บที่มีอาการแบบได้รับกระแทกจากหินหรือว่าแรงระเบิดอะไรอย่างนี้ค่ะก็

อยู่ที่โรงพยาบาลณขณะนี้ค่ะ อืมนะครับ

เมื่อเช้านี้เห็นพูดถึงเรื่องของ
มาตรฐานความปลอดภัยของระบบการเดินท่อลำเลียงก๊าซด้วยนะฮะ
เขามีการพูดถึงท่ออื่นในประเทศไทยอีกไหมครับ
ว่าจะต้องดูแลมาตรฐานยังไงบ้าง
นะ เนี่ยค่ะเป็นไปตามแนวสากลอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในเรื่องของการวาง
ท่อค่ะปกติมันจะทำในพื้นที่
ที่เรียกว่าไง

ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปทำการก่อสร้างอะไรตรงนั้นแล้ว
มันก็เลยจะกลายเป็นว่าท่อก๊าซตรงนี้ก็จะล้อกับแนว
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีตัวกฎหมายครอบคลุมอยู่แล้ว
ว่าความสูงระดับเท่าไหร่ถึงจะมีการป้องกันอะไรยังไงนะคะ
แต่ว่าทางสภาวิศวกรทางสภาวิศวกรเขาก็บอกว่า
ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าประชาชนที่อยู่ใกล้รู้สึกไม่มั่นใจยังไง
ก็ให้ไปดูที่ป้ายว่ามันมีป้ายปักไหมมีแนวอะไรบอกไหมนะคะ
ถ้าไม่มีหรือว่ากลัวว่าไม่มั่นใจยังไงสามารถไปแจ้งเขาได้ค่ะ นะครับ
ละครับขอบคุณคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ไปอยู่ในเวทีการพูดคุยกับทางสภาวิศวกรนะครับ
เขาไปเปิดเวทีในการแถลงข่าวกันที่นี่ฮะสถานีตำรวจภูทรเปรง
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพว่าสถานีตำรวจภูทรแห่งนี้
ก็ได้รับความเสียหายเรื่องของอาคารเช่นเดียวกันนะครับ